สาวขอนแก่นบอกว่าเจอดีจนได้
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดสิ่งที่เกลียดที่สุดในชีวิต

เรื่องของเรื่องเนี่ยเธอไปซื้อหมูหมักแช่แข็งมาค่ะ
กะว่าจะมาปิ้งกินย่างกินกับครอบครัว

ทานไปทานมาใกล้จะหมดแล้ว
ไปเจอดีค่ะอยู่ข้างในเลย
มันคืออะไรตัวแมลงสาป

โอ้ แม่เจ้า

นี่ของแถมมาด้วยนะคะแต่ไม่อยากได้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่คิดเลยนะว่าจะเจอสิ่งนี้
เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบมากที่สุดในชีวิต
แต่ก็เจอแมลงสาปในหมูกระทะจนได้
โพสต์ทั้งภาพนิ่งแล้วก็เป็นคลิปให้เราได้ดูกันแบบนี้ค่ะ

ว่าเธอเจอแมลงสาปในหมูหมักที่เธอไปซื้อมานะคะ
ทีนี้เอาล่ะหลังจากที่เกิดเรื่องราวแบบนี้แล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ชื่อว่าคุณเชอนรินปานศรีนะคะ
อายุยี่สิบปีเป็นสาวชาวอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เล่าบอกว่า เมื่อวันก่อนช่วงเย็นตัวเองเดินไปซื้อหมูหมักแช่แข็งแบบแพ็ค
ละเก้าสิบบาทจากร้านขายอาหารแช่แข็งที่อยู่ข้างบ้าน
แบบนี้ค่ะซื้อมาตั้งใจว่าจะมาปิ้งย่างกับเตาไฟฟ้า
ทำเป็นหมูกระทะนั่งกินชิวกับครอบครัว
พอทานไปได้เกือบจะหมดถุงเท่านั้นแหละค่ะ
ก็ไปพบสิ่งแปลกปลอมก็คือแมลงสาป
ปนมากับเนื้อหมูหมักแช่แข็งก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย
ตั้งใจดีว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็วอนคนที่ทำเนี่ยตรวจสอบ
สุขภาพสุขอนามัยให้ดีก่อนนะคะ
เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคได้ทานของดีด้วยโอ้คุณมาเป็นตัวแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ต้องการที่จะประจานแต่อยากโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์เท่านั้น
เดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ
เปิดมามันเป็นหมูแช่แข็งนะคะก็ไม่ได้เห็น
เพราะว่าตอนแรกก็กะจะรอให้หมูละลายแต่ว่าก็หิวค่ะก็เลยกิน
แล้วก็รอให้มันละลายไปเรื่อยๆจนมันเหลือหมูก้อนสุดท้ายค่ะ
ที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่ก็คุณแม่ก็วางลงในกระทะ

พอมันละลายเสร็จก็เจอแมลงสาบอยู่ข้างในค่ะ
ใช่หมูหมักเนี่ยปกติก็จะมาเป็นก้อนใช่ไหม
ลักษณะคือเป็นน้ำแข็งไงต้องรอให้ละลาย
พอละลายก็ย่างไปปิ้งไปนะคะ
ไปเจออยู่น่าจะเป็นก้นถุงค่ะ
เธอบอกว่าแทบพุ่งไปถึงอ้วกนะ

ของเราก็ไปร้านที่คุณผู้หญิงท่านนี้ไปซื้อมา
ร้านนี้แหละค่ะขายหมูหมักแช่แข็งนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าหมูหมักดังกล่าว
ที่ร้านไม่ได้เป็นคนผลิตเองแต่รับมาอีกทอดหนึ่ง
คนขายเนี่ยเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
โดยทราบว่าหมูหมักแช่แข็งเนี่ย
ผลิตจากร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
ก่อนหน้านี้เราก็ถามนะว่าเอ๊ะมีลูกค้ามาโพสต์
หรือว่ามาร้องเรียนลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
เจ้าของร้านที่เป็นเจ้าของร้านขายหมูแช่แข็งเนี่ย

ไม่เคยมีใครเจอแมลงสาปแบบรายนี้

ได้คืนเงินให้กับลูกค้ารายเมื่อสักครู่ไป
แล้วก็แจ้งไปที่ต้นทางแล้วนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากฝากให้ปรับปรุงกันด้วย
ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ เจอแมลงสาบแต่ผม ก็ได้รับผิดชอบไปก็คือคืนตังค์ให้ไปเพราะผมไม่ใช่ผู้ผลิตเองครับ แล้วเราได้มีการส่งเรื่องส่งอะไรไปให้เขา ก็ส่งไลน์ไปให้ทางต้นสังกัดที่ผมซื้อของมาครับ เขาก็บอกว่าจะปรับปรุงแก้ไขครับ ครับแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เอาล่ะก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยด้วยนะคะ